งานใหญ่งานช้างของชาวสุรินทร์กันหน่อยอยากจะลงกิน
พับจากผ้าไหมพื้นเมืองคุณผู้ชมแล้วก็เกณฑ์เด็กนักเรียนเนี่ย
มานั่งกันเต็มสนามเลยพับกันตอนเที่ยงกลางวันเนี่ยนะ
ยาวกันไปช่วงเย็นแล้วบอกเลยว่างานนี้เด็กเป็นลมล้มพับกันเยอะ
อันนี้เราเล่าไปแล้วนั่นเองนะคะแต่บอกเลยว่า
มีคำถามจากโซเชียลถามกันเยอะเลยว่าความภูมิใจของผู้ใหญ่
แล้วเด็กได้อะไรจากงานนี้งานนี้เดือดร้อนถึงผู้ว่าสุรินทร์ต้องออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ค่ะ
ประกาศออกมาอุณหภูมิไม่ธรรมดาเลย แล้ว อุณหภูมิตอนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับสี่สิบ องศาอ่า ใช่ คือไอ้สามสิบองศาเนี่ยเราก็ปาดเหงื่อกันแบบว่าซิกๆแล้วนะคุณผู้ชม เอาแล้วจะไปนั่งตาก แดดกัน ทำไม เออ เฮ้ย สี่สิบร้อนมากนะ คุณ
แล้วนี่นั่งกลางแดดกันแบบนี้เลยนี่คือน้องน้องนักเรียนนักศึกษาจากสิบห้าสถานศึกษาค่ะ
จำนวน เก้าพันสิบ คน มานั่งพับตุ๊กตาช้างจากผ้าพื้นเมืองสุรินทร์
คุณดูภาพโอ้โหเยอะจริงท่ามกลางแดดเปรี้ยงอากาศร้อนมาก
เมื่อวานนี้สามสิบกว่าไปจนถึงสี่สิบเลยตั้งแต่เที่ยงวัน
กว่าจะได้พับจริงเขาบอกว่านั่งตากแดดกันไปแบบไม่มีจุดหมาย๓ชั่วโมง
มีคนเป็นลมล้มพับแล้วก็จับไข้หลายรายคือดูจากหน้าตาของน้องน้อง
พูดกันตรงน้องก็ดูเหนื่อยล้าแล้วก็อ่อนแรงเหมือนกัน
นี่คืออย่าบอกว่านั่งจนแดดล่มลมตกเลยนะ
ถูกต้องคือบรรดาครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดอยู่ตรงไหน
แพลนกล้องไปซิอยู่ในร่มบนอัธจันทร์ค่ะส่งกำลังใจให้กับน้องกันอยู่
เหตุการณ์นี้แน่นอนว่าดราม่าสุด
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
บริเวณสนามแสดงช้างสุรินทร์

แต่ว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ในจังหวัดสุรินเนี่ย

ส่วนใหญ่มองว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ย
มันเกิดขึ้นท่ามกลางความไม่พอใจนะ
ของทั้งนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครอง
คุณดูดิเด็กนั่งสภาพโอ้โห
ต้องเอาผ้ามาคลุมกางร่ม

ก็เนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่า
ลูกหลานเขาไม่ได้เต็มใจจะไปร่วมกิจกรรมนะ
คุณผู้ชมอันนี้ส่วนหนึ่งที่เขาว่ามานะ
มีนักเรียนเป็นลมจากกิจกรรมนี้กว่าสามสิบคน
คำถามมันมาเลยผู้ใหญ่ได้หน้าแล้วเด็กได้อะไร
ทีมข่าวลงไปพูดคุยกับหนึ่งในนักเรียน
ที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าวันนั้นนะต้องนั่งตากแดดเกือบสี่ชั่วโมง
แล้วมันกลางแจ้งไม่มีหลังคาคุณผู้ชมตามสภาพเลย
ปวดหัวตัวร้อนคล้ายจะเป็นไข้ด้วย
ตอนนี้ผ่านมาหลายวันแล้วเขาบอกว่าจริงรู้สึกมันร้อนจากข้างในเลยนะ
ในตัวเขาแล้วก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
กิจกรรมดังกล่าวเราถามเด็กว่าเต็มใจจะมาหรือเปล่าลูก
เขาบอกเลยว่าไม่ได้เต็มใจนะเขาถูกบังคับมา
คือมันมีเหตุผลแบบนี้ถ้าคุณไม่ไปร่วมกิจกรรม
คุณต้องให้เหตุผลที่สมควรกับทางโรงเรียน
ส่วนผ้าที่น้องนำไปพับนี่นะน้องเขาบอกมาว่า
ทางการไม่ได้มีการจัดมาให้นะพวกผมต้องเอามาเอง
จำนวนสองผืนด้วยแล้วถ้าใครไม่มีซื้อนะ
ผืนละ สี่สิบห้า บาทเดี๋ยวไปฟังน้องเขาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ได้เข้าสนามไปบ่ายสองปุ๊บก็ไปนั่งก็ไปนั่งฟังพิธีกรพูดอะไรก็ไม่รู้ครับกว่าจะได้พับช้างก็ บ่ายสาม ก็คือรอพับช้างหนึ่งชั่วโมงก็คือนั่งตากแดดไปอย่างนั้นนะครับ อือฮึ กิจกรรมนี้เราถูกบังคับไหมหรือว่าเราสมัครใจไปเอง โดนบังคับครับ

ถ้าจะไม่ไปต้องมีเหตุผลที่เขาเรียกว่าไง
เหตุผลที่ ใช่เหตุผลที่ฟังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเพียง
ถ้าจะไม่ไปก็ต้องขอเหตุผลที่พอเพียงแล้วก็ฟังขึ้น
แล้วถ้าเด็กให้เหตุผลมันจะพอเพียงอะไรถึงเป็นพอ
เขาก็ต้องกลัวแบบโดนตัดคะแนนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนอะ
ในเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่ามันร้อนไปถึง
ท่านชี้แจงมาว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ชาวจังหวัดสุรินได้บันทึกสถิติใหม่
พับผ้าตุ๊กตาช้างมากที่สุดในโลกด้วยผ้าพื้นเมืองสุรินทร์
จำนวนแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าคน

ตอนหลังเด็กเป็นลมไงก็เหลือ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน

ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นประโยชน์ต่อจังหวัด

แล้วก็ของดีเมืองสุรินทร์นั่นเองค่ะ
ท่านผู้ว่าได้ใช้คำพูดที่ว่า
การที่เราจะได้อะไรมาสักอย่าง
เราก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก
อยากจะให้น้องหนูมองในมุมที่ดีที่มันเกิดขึ้น

เพราะว่ากระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าก็เกิดมาจากมีกลุ่มบุคคล
กลุ่มต้องการปั่นกระแสให้จังหวัดเสื่อมเสียนั่นเอง

คือเท่าที่อ่านข้อความข้อมูลต่าง

แล้วก็น้องนักเรียนหลายโรงเรียนเลย
เพราะว่ารวมกันมาสิบห้าสถาบัน

แต่ก็อยากจะให้ดูแลเด็กด้วย

เป็นธรรมดาคุณผู้ชมเป็นลมต้องสามสิบคนนะครับ